ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟไหม้สองจุดใหญ่ครับ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

บรรเทาสาธารณภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับไฟครับ
นำรถดับเพลิงเจ็ดคันเข้าไประงับเหตุไฟไหม้
บริษัทแห่งหนึ่งอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรี
จุดเกิดเหตุอยู่ในซอยปู่เชยทูบแก้ว

เป็นอาคารสองชั้นเนื้อที่กว่าสองไร่

แล้วก็มีโกดังเก็บของด้วยนะครับ
เอาไว้จัดอีเวนต์เก็บข้าวของอะไรต่างเนี่ยนะฮะ

โกดังที่เก็บของนั้นก็เสียหายบางส่วนนะครับ

รถเก๋งอีกหนึ่งคันถูกไฟไหม้เสียหาย
ประเมินความเสียหายเป็นตัวเลขเบื้องต้นประมาณ สาม ล้าน

ไปตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งว่าเกิดจากอะไร
คนงานชาวสปลาวครับที่เฝ้าโกดังเขาบอกว่า
เขาวิ่งหนีตายออกมาได้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ตอนก่อนหน้านั้นเขานอนอยู่บนห้องได้กลิ่นเหม็นไหม้
สักพักหนึ่งลืมตาขึ้นมาอุ้ยไฟมา
แล้วไฟลุกลามอย่างรวดเร็วก็เลยวิ่งออกมา
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาช่วยดับไฟในที่สุด

อีกจุดหนึ่งที่ไฟไหม้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ประมาณเที่ยงคืนครึ่งครับตำรวจสนบางพลัด
รับแจ้งว่าเกิดไฟไหม้ในชุมชนศาลาริมน้ำวัดบางพลัด
ซอยจรรย์สนิทวงเจ็ดสิบเก้าในกรุงเทพมหานคร
โอ้โหดูทางสิครับคุณผู้ชมชมพู่

การจะเข้าไปดับไฟเป็นไปได้อย่างจำกัด

ต้นเพลิงเป็นบ้านไม้สองชั้นครับ
ปลูกอยู่ในชุมชนแออัดรายรอบไปด้วย
บ้านไม้ทางเข้าก็แคบ
ดับไฟทั้งทีก็ต้องใช้เวลาครับ

พยายามที่จะเข้าไปดับไฟสุดท้ายคุมไฟเอาไว้ได้

ความเสียหายเกิดขึ้นกับบ้านห้าหลัง
แล้วมีคนสำลักควันด้วยหนึ่งคนครับ
ในขณะที่สาเหตุไฟไหม้ในพื้นที่ตรงจุดนี้

ไปตรวจสอบสาเหตุเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้งครับ